ก็จะเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของเด็กๆหลายพื้นที่

จันทบุรีเด็กยิ้มไม่ออกเลยนะฮะ

เฮลิคอปเตอร์มาเด็กตื่นเต้นเขาโปรยของรางวัลโปรยของขวัญ
ปรากฏว่าเต็นต์ใหญ่มันยุบมันยวบ
แล้วก็มีคนเจ็บด้วยไปดูนาทีระทึกที่เกิดขึ้นครับ

ต้องอุ้มลูกจูงหลานวิ่งหลบกันนะคะ

เฉง้อคอดูเฮลิคอปเตอร์มาแล้วของมาแจกแล้ว
ชูไม้ชูมือกันรับของรางวัลของขวัญ
สักพักหนึ่งคือเฮลิคอปเตอร์ลมมันพัดแรงมาก

ใหญ่ที่เป็นโครงหลังคาเหล็กเนี่ย
มันเลยยุบมันเลยยวบฮะแล้วคนก็วิ่งหนีตายเลย

เรื่องต้นคือเจ็บแปดคนเป็นเด็กห้าผู้ใหญ่สามครับ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลเมืองท่าช้าง
ตัวเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี

คือเทศบาลเมืองท่าช้างเขาจัดงานวันเด็กแห่งชาติ

ก็ประสานขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือพูดง่าย
จากค่ายตากศิลป์ขอฮอมาหน่อย
เฮลิคอปเตอร์มาโปรยของรางวัลของขวัญ
เป็นของขวัญให้เด็กได้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ

จังหวะแรกก็ดีใจแต่จังหวะต่อไปคือเต็นต์มันยุบมันยวบ
เพราะว่าแรงลมตรงนั้นมันหนักมากและแรงมาก
คนก็กรีดร้องตกใจฮะเจ็บแปดคน
ในแปดเนี่ยเจ็บหัวแตกเลยนะฮะ
คือเป็นเด็กก็เยอะและเป็นผู้ใหญ่ด้วย
ล่าสุดครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าช้าง
พร้อมกับคณะผู้บริหารแถ ลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ วันที่สิบสี่ มกรา ครับ
ขอแสดงความเสียใจและยืนยันว่าทางหน่วยงาน
จะช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจ
และรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ครับ
คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่นะครับก็ขอแสดงความ เสียใจในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ ขอรับผิดชอบนะครับที่จะเยียวยาดูแลนะครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์วันนี้นะครับ
ก็มีเหตุการณ์อะไรก็หรือต้องการให้เทศบาลช่วยเหลืออะไร
ก็บอกนะครับเทศบาลนะครับก็ยินดีนะครับที่จะดูแล นะครับ
คนที่ได้ผลกระทบจาก เหตุการณ์เต็นท์ยุบตัวในวันนี้นะครับผม
ครับพวกเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ขออภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอโทษนะครับผม
ก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยคนเจ็บแปดคนที่ไปโรงพยาบาล
ส่งรักษาก่อนหน้านี้เจ็ดคนกลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าหนึ่งคนเขาบอกว่าเขาขอรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกันแล้วกัน

ก็เดี๋ยวจะมีการแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะฮะ
เด็กบอกว่าตอนนี้คือตกใจกันหมดเลยรีบเก็บของกลับบ้านเลยฮะ
ขอให้คนที่เจ็บหายไวแต่ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ